แต่ว่าคุณผู้ชมค่ะปีใหม่แล้วหลายคนถามโอ๊ยคิดถึงหมอไก่คิดถึงหมอไก่
คุณชนะสงสัยใช่ไหมเอ๊ะหมอไก่หายไปไหนหมอไก่ไม่ได้หายไปไหนนะคะ
เพราะว่าวันนี้เนี่ยค่ะหมอไก่เขาจะกลับมาตรวจสอบดวงชะตาให้กับเราทุกคน
เริ่มกันที่หกราศีเลยนะคุณผู้ชมสำหรับในปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ปีนี้
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักและโชคลาภ
ไปดูซิว่าหกราศีต่อไปนี้ดวงของคุณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้นจะเป็นอย่างไร
ถามหมอไก่เลยจ้า หมอไก่หมอไก่มาแล้ว
สวัสดีค่ะคุณชนะคุณใบตอง
วันนี้ดิฉันมีดวงชะตารายปีของหกราศีแรกมาฝากกันนะคะ
เดี๋ยวเรามาเช็คไปพร้อมกันเลยค่ะ
ว่าดวงชะตาของแต่ละราศีจะเป็นยังไงบ้างนะคะ
ราศีแรกค่ะก็คือชาวราศีเมษนะคะ

การเปลี่ยนแปลงกำลังมาเยือนในชีวิตของคุณค่ะ
จะเป็นการเปลี่ยนแปลงในแง่ของหน้าที่การงานนะคะ
ถ้าใครที่ปรารถนาอยากจะย้ายงานออกงานอยู่แล้ว
อันนี้มีโอกาสที่จะสมหวังมากค่ะ
แต่ว่าถ้าสมมติว่าใครที่ไม่ได้อยากจะย้ายงานออกงานนะคะ

ก็มีโอกาสที่จะเกิดการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงภายในค่ะ
ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงหน้าที่ความรับผิดชอบนะคะ
การเปลี่ยนแปลงออฟฟิศหรือว่าสถานที่การทำงานค่ะ
หรือว่าในเรื่องของการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ
จะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างมากเลยนะคะ
การเงินของชาวราศีเมษเนี่ยถือว่าดีมากเลยนะคะ
ชาวราศีเมษเนี่ยจะมีโอกาสหาทรัพย์หาเงินได้มากในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ
ถ้าวางแผนการเงินให้ดีนะคะก็มีโอกาสที่จะได้จับเงินถุงเงินถังนะคะในช่วงปีนี้นะคะ
ถ้าสมมติว่าชาวราศีเมษคนไหนค่ะที่มีในเรื่องของพวกหนี้สินหรือว่าเงินติดลบนะคะ
อันนี้ก็มีโอกาสที่จะทำให้หนี้สินเบาบางลงไปได้ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ
แต่ว่าต้องระวังนิดนึงค่ะเพราะว่าดวงของคุณนะคะเขาเรียกว่ามีเกณฑ์ลาหูล้วงทรัพย์ค่ะ
ก็หมายความว่าจะมีเงินเข้ามามากก็จริงแต่ว่าจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายที่มากพอกันเลยนะคะ
ราศีต่อมานะคะก็คือชาวราศีพฤกษกค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นราศีที่ดวงดีส่วนกระแส
ถ้าสมมุติว่าใครที่ทำงานประจำอยู่ทำงานในองค์กรก็มีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น
อาจจะมีการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่าได้รับงานนะคะที่ดีมากขึ้นกว่าเก่าค่ะ
ส่วนใครที่ทำการค้าการขายอยู่นะคะก็มีโอกาสที่จะค้าขายดีขึ้นนะคะ
จากในเรื่องของการงานแล้วการเงินก็ดีขึ้นเช่นกันค่ะ
ถ้าที่ผ่านมาเนี่ยชาวราศีพฤกษกมีปัญหาในเรื่องของการเงิน
ปัญหานี้นะคะก็จะค่อยบรรเทาเบาคลายไปทีละนิดทีละนิดนะคะ
แถมชาวราศีพฤกษกยังมีลุ้นเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภอีกด้วยค่ะ
ต่อมานะคะก็คือชาวราศีเมถุนค่ะ
สำหรับชาวราศีเมทุนนะคะปีที่ผ่านมาค่ะ
คุณเจอปัญหาแบบครบเซตเลยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรัก
บางคนเจอปัญหาในเรื่องของสุขภาพแถมเข้าไปอีกเรื่องนะคะ
เรียกได้ว่าชีวิตสะบักสะบอมมากพอสมควรเลยค่ะ
แต่ว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ดวงชะตาจะเปลี่ยนจากร้าย
กลายเป็นดีมากนะคะเรียกได้ว่าชีวิตดีขึ้นอย่างมาก
ถ้าเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ
แต่ว่าชาวราศีเมทุนอย่าเพิ่งใจร้อนไปค่ะ
เพราะว่าดวงชะตาของคุณนะคะจะดีขึ้นก็จริง
แต่ว่าจะดีขึ้นแบบค่อยเป็นค่อยไปนะคะ
หวังให้พอข้ามปีปุ๊บแล้วดวงชะตาจะดีทันที

อันนี้ชาวราศีเมทุนอาจจะต้องใจเย็นหน่อยค่ะ
ส่วนในเรื่องที่ดีที่สุดสำหรับชาวราศีเมทุนนะคะ
ก็เป็นเรื่องของหน้าที่การงานค่ะ
มีโอกาสที่จะเจริญก้าวหน้าอย่างมากเลยค่ะ
และที่สำคัญนะคะชาวราศีเมทุนเอง
ยังได้รับแรงสนับสนุนจากผู้ใหญ่ผู้บังคับบัญชาอีกด้วยค่ะ
ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะก็ถือว่าการเงินดีขึ้นมากค่ะ
แต่ว่าชาวราศีเมทุนต้องระวังนิดนึงนะคะ
เพราะว่าดวงของคุณเนี่ยมีค่าใช้จ่ายมารออยู่ที่หน้าประตูบ้านแล้วนะคะ
และค่าใช้จ่ายของคุณเนี่ยก็เป็นค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างใหญ่พอสมควรค่ะ
ขอให้ชาวราศีเมทุนวางแผนการเงินเอาไว้ล่วงหน้านิดนึง
ก็จะเป็นอะไรที่ปลอดภัยมากค่ะ
ต่อมาคือชาวราศีกรกฎนะคะ
สำหรับชาวราศีกรกฎค่ะในปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้นะคะ
ชาวราศีกรกฎค่ะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมาก
และที่สำคัญนะคะคุณมีโอกาสที่จะได้รับผิดชอบงานใหญ่
โปรเจกต์ใหญ่นะคะแล้วคุณจะสามารถทำมันสำเร็จได้

ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะแน่นอนว่า
พองานใหญ่เข้ามาเงินก็ต้องตามมาด้วยนะคะ
ขอให้ชาวราศีกรกฎค่ะวางแผนในเรื่องของการเงินให้ดีนะคะ
แต่ว่าชาวราศีกรกฎนะคะอาจจะต้องระวังในเรื่องของ
สุขภาพร่างกายบ้างนะคะเพราะว่าเวลาที่งานใหญ่เข้ามาเนี่ย
มันมักจะมาพร้อมกับความกดดันความเครียดนะคะ
ถ้าสมมติว่าคุณเนี่ยเผลอตัวเครียดหรือว่าไม่ได้พักผ่อนเนี่ย
ก็อาจจะทำให้โรคภัยไข้เจ็บถามหานะคะ
ชาวราศีกรกฎค่ะนอกจากต้องระวังในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ
ที่มาจากความเครียดนะคะต้องระวังอีกอย่างหนึ่งก็คือ
ถ้าใครที่เป็นมีโรคประจำตัวนะคะหรือว่าโรคเก่าที่เคยเป็นนะคะ
ก็ต้องระวังพวกโรคเก่าพวกเนี้ยมันอาจจะกลับมาได้นะคะ
สำหรับราศีต่อมานะคะก็คือชาวราศีสิงค่ะ
ปีที่ผ่านมาค่ะชาวราศีสิงศ์เองก็มีโปรเจกต์ใหม่ใหม่
อยากจะทำนู่นทำนี่แต่ว่าอาจจะยังไม่มีโอกาส
ที่จะได้ลงมือทำในสิ่งที่ตัวเองตั้งใจเอาไว้นะคะ
แต่ว่าในปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้นะคะชาวราศีสิงศ์มีโอกาสที่จะได้ทำนะคะ
ที่จะได้เริ่มต้นในสิ่งที่ตัวเองคิดในสิ่งที่ตัวเองฝันแล้วนะคะ
เรียกได้ว่าจะได้ทำตามฝันของตัวเองแล้วค่ะ
ส่วนในเรื่องของการงานนะคะก็ถือว่าดีขึ้นมาก
เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมานะคะ
เพราะว่าปีที่ผ่านมาชาวราศีสิงศ์เองเนี่ย
อาจจะยังไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานเท่าที่ควรนะคะ
แล้วก็จะมีปัญหาอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของผู้ใหญ่
ที่อาจจะไม่ค่อยกินเส้นกันหรือว่าไม่ค่อยช่วยเหลือเกื้อกูลกันสักเท่าไหร่นะคะ
แต่ว่าในปีนี้ค่ะปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้
ชาวราศีสิงศ์จะได้รับแรงสนับสนุนความเกื้อกูลความช่วยเหลือ
จากผู้ใหญ่ผู้บังคับบัญชาแล้วนะคะ
ซึ่งเรียกว่าเป็นสิ่งที่ดีสำหรับชาวราศีสิงศ์นะคะ

เรียกได้ว่าชาวราศีสิงศ์นะคะจะสามารถหาเงินเข้ากระเป๋าได้มาก
ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ
แต่ว่าเงินที่จะเข้ามาจะได้จากน้ำพักน้ำแรงนะคะ
ไม่ใช่ว่าได้จากการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคลาบลอยนะคะ
ต่อมานะคะก็คือชาวราศีกันค่ะ
ดวงชะตาของคุณจะดีแต่ว่าจะดีเป็นช่วงไปนะคะ
โดยดวงชะตาของคุณจะรุ่งพุ่งแรงมากที่สุด
ก็คือในช่วงสามเดือนแรกของปี
แต่ว่าหลังจากนั้นนะคะตั้งแต่เดือนเมษายนไป
ไม่ใช่ว่าจะไม่มีความสำเร็จเกิดขึ้นในชีวิตนะคะ
ดวงชะตาของชาวราศีกันยังมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ค่ะ
แต่ว่าจะต้องใช้เวลามากขึ้นนะคะ
แล้วก็ต้องเหนื่อยใช้ความพยายามเพิ่มมากขึ้นค่ะ

ก็เรียกได้ว่าต้องระวังในเรื่องของการใช้จ่ายนะคะ
หรือว่าวางแผนในเรื่องของการใช้เงินกันสักนิดนึงนะคะ
เพราะว่าดวงชะตาของคุณเนี่ยมีเกณฑ์มีกระแสเงินสด
ไหลออกจากกระเป๋าอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ
ก็ขอให้ชาวราศีกันนะคะวางแผนการเงินให้ดีนะคะ
แล้วดิฉันขอแนะนำให้ชาวราศีกันค่ะ

เพื่อเป็นการเสริมดวงชะตาในเรื่องการเงินค่ะ
และนี่คือดวงชะตาโดยรวมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของหกราศีแรกค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาอัปเดตดวงกันต่อสำหรับหกราศีหลังนะคะ
สำหรับวันนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมคุณชนะคุณใบตองไปก่อนนะคะ

ขอบคุณหมอไก่นะจ๊ะ ขอบคุณหมอไก่ด้วยนะคะ
ถูกต้องค่ะเหลืออีกหกค่ะ
อีกหกราศีก็คือตุลพิจิกธนูมังกรกุมและมีน
อีกหกราศีเดี๋ยวติดตามกันต่อในตลอดข่าวสุดสัปดาห์วันพรุ่งนี้นะจ๊ะ